กันกระหน่ำแม่ค้าออนไลน์ขายดี
ที่นี่เขาก็มีกล่องซุ่ม
ชัยเมียงเชียงใหม่

อยากได้ เออ อยากได้กล่องสุ่มเหรอ
จัดให้เลยครับทางสวนสัตว์เชียงใหม่
ครับเขาเตรียมอังเปล่ากล่องสุ่ม

กล่องสุ่มของลินหุ้ยมีอะไรบ้างอะ

ของดีนะคือถ้าแม่ค้าออนไล

แครอทหวานเย็น
ของชอบลินหุ้ยทั้งนั้น
มีไผ่ไหมเดี๋ยวถาม

อยากได้อะไรที่เป็นสเปเชียล ถูก

เหตุผลที่เขาต้องจัดงานนี้ขึ้นมาเนี่ย

ผู้อำนวยการสวนสัตว์เชียงใหม่

แล้วก็เปิดเผยถึงเหตุผลที่ต้องทำเนี่ยก็

หรือว่าประชาชนที่สนใจเวลามาดูลินหุ้ยเนี่ย
เขาจะได้ตื่นเต้นตื่นตาตื่นใจไปด้วยไงครับ
แล้วเขาบอกว่ามีนี่ด้วยขนมปังไผ่
เป็นอาหารเสริมของแพนด้าที่ใช้ต้นไผ่เป็นส่วนผสม

เดี๋ยวนะคือเขามีสูตรสำหรับคนทานได้ด้วย

ถูก คือ ส่วนผสมก็คือจะเพิ่มน้ำตาลและเนย เห รอ

ถ้าให้แพนด้ากินแล้วเนี่ยเดี๋ยวมันจะอ้วนไปกันใหญ่ใช่ไหม ล่ะ ถูกต้อง ครับอะส่วนอื่นๆนะครับไปดูกันบ้างนะครับ เป็นเออ จริงมันก็ไม่เหมาะกับสัตว์นะคะ ใช่ค่ะ
กับส่วนจัดแสดงสัตว์นักล่า
ว้านักล่านักล่า

เขาบอกว่าแต่ละจุดเนี่ยเขาก็จัดเอาไว้นะ
เป็นแบบเทศกาลตรุษจีนนะครับ
สำหรับไหว้เทพเจ้าเสริมสิริมงคลรับปีเสือทอง

เขาเข้าไปจัดเสร็จปั๊บยังไงรู้ไหม

ก็คือเดินเข้าไปข้างในไปหาของ

ไม่ใช่ แซวเล่น

เขาบอกว่ามีกล่องมงคลให้กับนักท่องเที่ยวนะครับ
ที่ร่วมกันในการอุปถัมภ์เลี้ยงเสือ
พร้อมกับส้มมงคลอีกด้วย
เอ้าคุณผู้ชมแล้วนอกจากนี้ทางสถาบันขงจื้อมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ครับ
ก็นำทีมเจ้าหน้าที่มาสอนการทำซองอังเปาโคมจีนว่าหน้ากากเสือ
แล้วก็เขียนคำโวยพรปีเสือให้กับนักท่องเที่ยว
เรียกได้ว่ามาที่นี่ที่เดียวครบจบคุ้มจริงครับ
ริงเลยนะเห็นแบบนี้แล้วมันก็เพิดเพลินสบายอกสบายใจได้